ช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดลัทธิมหายานได้เข้ามาแทนที่ลัทธิสราวกยานและเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยจนถึงพุทธศตวรรษที่สิบแปด
พระพุทธปฏิมาในลัทธิมหายานมักนิยมสร้างพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิราบปางสมาธิ
ดังเช่นพบที่วัดนางกุยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีศิรจักรรอบพระเศียรและประภามณฑลรอบพระวรกาย ลัทธิมหายาน
พระโพธิสัตว์คือผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าเช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์ไมเตรยะ
และเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าหลายองค์ทำให้ลัทธิมหายานมีพระพุทธปฏิมารูปแบบต่างๆหลากหลาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน